แต่ว่าใครที่อยากหาเนื้อคู่อย่างที่คุณชนะบอกต้องตามดิฉันมาค่ะ
ที่จังหวัดราชบุรีมีร้านสเต็กร้านเด็ดอร่อยอย่างนี้เลย
ที่นี่ค่ะร้านสเต็กท่านรอง

ใช่สเต็กท่านรองไร่วาสนาตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ค่ะบรรยากาศก็ดีสเต็กก็อร่อยร่มรื่นเย็นสบาย
มีลูกค้าแวะเวียนมาเยอะแยะมากมายกระแสตอบรับร้านนี้ดีมาก
นี่คุณค่ะเมนูเด็ดของทางร้านคืออะไรรู้ไหม
เมนูเด็ดของทางร้านคืออะไรรู้ไหม คืออะไร
สเต็กไง เอ้าก็สเต็กอะสิแต่ว่ามันเป็นชิ้นส่วนไหนอะ
ใช่มันมีหลายอย่างนะคะก็จะมีให้เลือกเยอะแยะอย่างเช่นสเต็กทีโบนสเต็กพ็อกช็อป
หรือว่าจะเป็นพวกให้เด็กทานนักเก็ต นักเก็ตไก่ไก่ไก่
สลัดหรือว่าจะเป็นเนี่ยสลัดกุ้งกรอบแบบนี้ ยำสาหร่ายก็มี
หรือว่าใครที่ชอบแซลมอนก็จะมีแซลมอนวาซาบิ น่าทานทั้งนั้นเลย
ยำสาหร่ายเห็นไหมเนี่ยแซลมอนวาซาบิแบบนี้ก็มี
นูเด็ดที่ใครมาแล้วต้องสั่งเนี่ยก็คือสเต็กถาด และของเพื่อน สเต็กถาด
โอ้โหหมายความว่ารวมทุกเนื้อไว้ในถาดเดียวอย่างนั้นเหรอคะ ใช่
คือมันจะมาเป็นเซตอะค่ะเป็นเซตซึ่งในหนึ่งเซตจะมีทั้งสันนอก
หมูสันคอหมูอกไก่ปลาแซลมอนนักเก็ตเฟรนช์ฟรายและสลัดผักโอ้โห
และที่เด็ดกว่านั้นคือเขาบอกว่าทางร้านเนี่ยเขาจะมีน้ำซอสสูตรพิเศษของทางร้าน
ที่คุณหาทานที่ไหนไม่ได้เลยอย่างนี้ค่ะคุณเจ้าของร้านชื่อว่าคุณอนิรุธ
สาสายเขาบอกว่าตัวพี่อนิรุธเองเนี่ยนะคะจบปวสมาสาขาช่างยนต์
สาขาช่างยนต์แต่มาย่างสเต็กขาย

เออจริงคือตอนแรกเนี่ยเดิมทีแกก็ทำงานตรงสายแหละ
ทำงานสายที่เรียนมาเนี่ยนะคะ
แต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ใช่เฮ้ยมันยังไม่ใช่สิ่งที่เราชอบ
เพราะว่าพี่แกมีความสนใจชื่นชอบในเรื่องของการทำอาหาร

ก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนชอบทำสเต็ก

เอาอย่างนี้ดีกว่าไปเรียนการทำสเต็กดีกว่า

แล้วก็กลับมาเปิดร้านที่เป็นร้านของตัวเอง
ในพื้นที่หลังบ้านบรรยากาศดีแบบนี้

ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหน

พร้อมกับบรรยากาศดีฟินสุดแบบนี้

ที่ร้านสเต็กท่านรองไร่วาสนา

เปิดสี่โมงถึงสี่ทุ่มนะคะ

เขาจะเปิดสิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
ใครที่กลัวว่าอยู่ตรงไหนจะไปไม่ถูก
สอบถามหรือว่าจองโต๊ะล่วงหน้ากันก่อนได้เลย
เราให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้นะคะคุณผู้ชม

สเต็กท่านรองไร่วาสนา

ดูผ่านจอแบบนี้ก็เห็นแล้วว่าบรรยากาศดีดี

ถ้าได้ไปนั่งอยู่ตรงนู้นสูดอากาศบริสุทธิ์
ถ่ายภาพกับวิวสวยแล้วทานอาหารอร่อยรู้มันจะมีความสุขขนาดไหน